เวลาเราไปห้าง ก็ลำบากเหมือนกันเพราะ ว่าคนที่ไม่ว่าจะเป็นคนไปช้อปปิ้งก็ลำบากนะ อืม จ้ะ
ใช้จ่ายเงินคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ลำบากเหมือนกันพูดถึงพ่อค้าขายมือถือบ้าง
ทุกวันนี้นะมีทางเลือกมากมายหลากหลายแต่ก็ไม่วายค่ะคุณผู้ชม
โจรค่ะมาขโมยขโมยโทรศัพท์มือถือไม่ได้มาคนเดียวมากันเป็นขบวนการที่เราจะเรียกว่าเป็นแก๊งโจรอ้วนผอมแล้วกัน
ครับ อ้าวไปดูแก๊งโจรอ้วนก่อนนะคะภาพวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ
จะมีสองคนคนหนึ่งเสื้อเหลืองคนหนึ่งเสื้อดำคนเสื้อเหลืองเนี่ยจะทำทีมาพูดคุยกับพ่อค้า
มาถามข้อมูลเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจอีกคนนึงในวงกลมแดงใส่เสื้อดำเดินมาแล้วค่ะ
เดินเข้ามาที่ร้านแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือที่วางอยู่ที่เคาน์เตอร์ใส่กระเป๋าสะพาย โอ้
ไม่ได้หยิบครั้งเดียวหยิบครั้งที่สองมีเบิ้ลด้วย ค่อยมองแล้วก็เดินจากไปค่ะ เนียนเลยอะ
ที่เจ้าของร้านก็ยังคุยกับโจรเสื้อเหลืองอยู่ไม่รู้ว่ามีอีกบุคคลหนึ่งมาขโมยของไปแล้วนะคะ
สักพักหนึ่งอะโจรเสื้อเหลืองเห็นแล้วว่าเพื่อนปฏิบัติการเรียบร้อยแล้ว
ก็ออกจากร้านไปเนี่ยค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
ห้างเซ็นทรัลพระรามสามเนี่ยคุณผู้ชมต้องเตือนกันแบบนี้
แล้วพอข่าวนี้แพร่สะพัดออกไปนะคะทางเพจสายสืบออนไลน์ก็มีการนี่แหละ
นำโพสต์นี้ไปแฉพฤติกรรมของโจรอ้วนผอมสองคน
บอกว่าสองคนนี้นะเคยไปก่อเหตุที่ห้างสรรพสินค้า
ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ด้วย แต่สองคนนี้เขาสลับสับเปลี่ยนหน้าที่กัน
นะคะคนเสื้อดำไปใส่เสื้อเหลืองคนเสื้อเหลืองไปใส่เสื้อดำอืม
ก็คือคนหนึ่งสลับหน้าที่คนหนึ่งไปเป็นนกต่อ จริง
อีกคนนึงเข้าไปขโมย ใช่เนี่ยค่ะคนนี้เขาก็ไปทำหน้าที่
พูดคุยกับพนักงานหญิงเรียกร้องความสนใจเบี่ยงเบนความสนใจ
ส่วนโจรอ้วนอีกคนนึงที่รูปร่างกับผู้ชายเสื้อเหลืองในห้างเซ็นทรัลพระรามสาม
แล้วก็อาศัยจังหวะที่เจ้าของร้านเผลอหรือไม่ได้ดู
ก็หยิบมือถือไปคือทำลักษณะเดียวกันเลยอะค่ะ

แต่คุณผู้ชมผู้เสียหายทั้งหมดนะ
ที่ถูกขโมยโทรศัพท์ไปดูสิ
เนี่ยค่ะเขาทำแบบนี้เนียนง่ายเลย ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแบบนี้แหละ
ผู้ประกอบการแต่ละร้านเนี่ยเขาก็ได้ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ
แต่ว่าก็ยังตามจับไม่ได้อะค่ะเอายังไงดีล่ะงั้นก็ให้สายสืบโซเชียลช่วยแล้วกัน
บอกกันบอกกับทางตำรวจด้วยนะคะแล้วก็เตือนไปยังผู้ประกอบการต่าง
ระวังจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
คือที่เอามาให้ดูเนี่ยให้เห็นนะวิธีการของเขา
ว่าไอ้โจรคู่เนี่ยเขาทำกันยังไง จะได้ระวังภัยกันนะครับ
ถูกต้องแล้วใช่ใครเห็นเบาะแสอะไรเนาะ อยู่ยากจริงนะ
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่กันได้นะคะเพราะว่าทำแบบนี้มาหลายต่อหลายที่แล้ว